คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีที่นักธุรกิจชาวต่างชาติถูกจ่อยิงคารถปอเช่

ตอนนี้ทางตำรวจบอกว่ารู้ตัวรู้ชื่อของผู้ต้องสงสัยสองคนแล้วที่เป็นชาวต่างชาติ
รวมถึงยังได้เรียกคนขับรถตู้ที่รับส่งผู้ต้องสงสัยชาวต่างชาติสองคนนี้มาสอบปากคำด้วยค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะ
ได้เดินทางไปยังสานิทสปอร์ตคลับในอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะที่คนร้ายใช้ปืนยิงนายโทนี่เคนเวย์วัย สามสิบเก้า ปี
นักธุรกิจรับทำเว็บไซต์เสียชีวิตภายในรถยนต์ปอร์เช่คาเยนสีแดง

หลังจากนั้นก็ได้เดินทางต่อไปยังสพนปลือ
เพื่อประชุมสรุปสำนวนคดีแล้วก็เปิดเผยนะคะว่า
ตอนนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนแล้วค่ะ
และคนนี้แหละที่น่าจะเป็นมือยิง
สารจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องปมสังหารก็ยังคงให้น้ำหนักไปที่เรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจของผู้ตายอยู่ค่ะ
คือในรายละเอียดผู้ที่เราออกหมายจับศาลมัดออกหมายจับนี้ได้ออกนอกประเทศไปแล้ว ส่วน ผู้เกี่ยวข้องคนอื่นนี่อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนอยู่ว่าจะเกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับ ครับแล้วยังอยู่ในผมแล้วตอนนี้ได้ประสานไปทางกัมพูชายังครับ ครับเรามีการประสานทางด้าน กองการต่างประเทศนะครับได้ประสานในส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็เรามีผู้ช่วย ตำรวจทูตตำรวจนะครับที่อยู่กัมพูชาอยู่แล้วก็
แปด ปี เป็นคนที่ขับรถตู้รับส่งคนร้ายมาให้ปากคำด้วยนะคะ
เลิศยืนยันบอกว่าชายชาวต่างชาติทั้งสองคนเนี่ย
เช่าเหมารถจากหาดเล็กในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
แล้วก็เดินทางมาพักที่ตำบลห้วยใหญ่ในอำเภอบางละมุง
สองคนนี้ไม่ได้เรียกใช้เขาให้คอยอยู่ที่รีสอร์ททุกวันนะคะ
จนกระทั่งสายของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
สองคนที่เก็บข้าวของแล้วก็สั่งบอกว่า

หลังจากนั้นสองคนนี้ก็ข้ามไปฝั่งประเทศกัมพูชา

โดยไม่มีท่าทีผิดปกติหรือว่ามีพิรุธแต่อย่างใด
ก็ต้องดูว่าปมขัดแย้งเรื่องของธุรกิจคอร์เซ็นเตอร์
ในการหลอกให้มาลงทุนในไทยหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าประเด็นนี้ก็มีผู้เสียหาย
เรียกว่าหมดเนื้อหมดตัวกันไปเหมือนกัน ใช่ครับ